เรื่องนี้ก็สยองเรื่องของงูเหมือนกัน
แต่เป็นงูเขียวเปิดศึกกับคู่อริตลอดการ
ตุ๊กแก
โอ้ย น้องใบตอง มันเป็นเวรกรรมอะไร
เป็นเวรกรรมของเจ้าตุ๊กแก่กับเจ้างูเขียวเหรอ?
ต้องมาอ่านข่าวตุ๊กแกอีกแล้วเมื่อกี้ก็จิ้งจก

มามาคู่ปรับตลอดการมาดูคู่นี้ดีกว่า
ฝ่ายเขียวคืองูเขียวค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งแถว แถวรามอินทรา อะไร

ลองดิ ถึงขั้นช็อตเลยอะ

เจ้าของบ้านเขาถ่ายภาพนี้ไว้
ขณะที่งูเขียวพระอินทร์เปิดศึกซัดนัวอิลุบตุบตับเลย

แยกแล้วแยกแล้วแยกแล้วมีกรรมการไหมมีมี

แล้วคู่กันพันกันอยู่สักพักนึงนะ
เจ้าของบ้านนี่แหละที่เป็นกรรมการเข้าไปช่วยเหลือ
ตุ๊กแกก็เลยรอดพ้นจากงูเขียว
แล้วก็เดี๋ยวจับงูเขียวตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เลี้ยง บ้าแล้วใครเขาเลี้ยงตุ๊กแก
เขาบอกว่าเขาแยกกลัวตุ๊กแกมโดนงูเขียว
ใช่ป่ะเขาเลยจับงูเขียวไปปล่อย

ก็เขาบอกว่าเขาจับงูเขียวไปปล่อยสู่ธรรมชาติแค่นี้

ดิฉันติดป้ายตุ๊กแก่กากบาทนะ

ร่วมด้วยช่วยกันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดจ้า